คุณผู้ชมคะมาดูกรณีที่สาวประเภทสองโยนสุนัขพันชิวาว่าลงมาจากตึกห้าชั้นนะคะจนสุนัขตาย
ซึ่งสารได้มีคำพิพากษาให้จำคุกสองเดือนโดยไม่รอลงอาญา
เนื่องจากมีพฤติกรรมทรมานสัตว์ค่ะ
พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลวังทองหลางนำตัวนายยลดาจำปาศรีอายุ ยี่สิบสอง ปี
ผู้ต้องหาพร้อมสำนวนส่งฟ้องต่อสารแขวงพระนครเหนือ
ข้อหาทำให้เสียทรัพย์และทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันควร

กรณีโยนสุนัขพันธิวาว่าของนางสาวเมยานีสิทธิสุข
ลงจากห้องพักชั้นห้าที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งนะคะ
ย่านวังทองหลางทำให้สุนัขกระดูกขาและลำตัวหัก

เนื่องจากเป็นการทารุณกรรมสัตว์และทำให้เสียหาย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
นายโยลดาให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวน
และให้การรับสารภาพในชั้นศาลด้วย
พิเคราะห์แล้วเห็นว่านายโยลดามีความผิด
ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์และสวัสดิภาพสัตว์
มีความผิดกรรมเดียวต่อกฎหมายหลายบท

ฐานกระทำให้เสียทรัพย์ลงโทษจำคุกสี่เดือน
แต่นายโยลดาจำเลยให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่ง

แต่พฤติกรรมของนายโยลดาทำให้สัตว์ได้รับความทุกข์ทรมาน

และทำให้เสียทรัพย์ไม่มีเหตุให้ลดโทษและไม่รอลงอาญา
เจ้าหน้าที่ราชธรรมจึงได้นำนายโยลดาไปควบคุมตัวที่ห้องขัง
ถุนสารแขวงพระนครเหนือทันที
ต่อมาญาติของนายโยลดาได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์คดี
สารพิจารณาแล้วจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
โดยตีราคาประกัน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ